คลิปที่มีการออกมาโพสต์ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
ลองนับดูแล้วก็คือสิบคลิปนะคะ

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีการฟ้องกลับฟ้องกันไปฟ้องกันมา
ดรสุกิตกับฟ้าเนี่ยก็จะฟ้อง

ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณานะคะ
แล้วก็เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้อัจฉริยะก็โดนฟ้องไป

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมนะคะ
วันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับนายสุกิตปุณศรีเกษม

ในข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
มาจากเรื่องที่ นายสุกิตภูลศรีเกษมนะครับ

ใช้ข้อความอันเป็นเท็จในการใส่ร้ายผม
ว่าเป็นขบวนการต้มเหยื่อเป็นชมรมต้มเหยื่อ
นะครับวันนี้ก็เลยนำภาพดังกล่าวมา
แจ้งความดำเนินคดีกับนายสุกิตและนายนางกระหนกพันธ์นะครับ

เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดมาเมื่อนะครับเขาได้มีการโพสต์ภาพนะครับ

ไม่นานนี้มานะครับเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว

เป็นเหตุการณ์ที่ผมเนี่ยกับลูกสาวนะครับ
ไปนั่งนะครับต่อสู้
เรียกร้องความยุติธรรมที่ผมถูกเอาประวัติ
ในขณะที่ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ในคดีที่ผมถูกฟ้องที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วสารยกฟ้องผมเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะครับพนักงานสอบสวนในสมัยนั้นน่ะ
เอาประวัติผมไปอยู่ในแฟ้มอาชญากร ผมจึงไปเรียกร้องความยุติธรรมที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะครับเพื่อขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยลบประวัติอาชญากรผมออก
ตอนนี้ตั้งแต่วันที่ผมไปนั่งตอนนั้นก็ลบให้แล้ว ซึ่งหลังจากที่เขาเอาภาพนี้มาแล้วก็มาเติมข้อความว่าเป็นชมรมต้มเหยื่ออาชญากรรม
ซึ่งทำให้เราได้รับความเสียหายแล้วหลังจากที่มีคนเห็นภาพแล้วนะครับ
มีข้อความจำนวนมากที่เข้ามาต่อว่าเรา เนี่ยค่ะก่อนหน้านี้ดรสุกิจกับฟ้า
แจ้งความเอาผิดนายอัจฉริยะ คราวนี้นายอัจฉริยะแจ้งความเอาผิดดรสุกิจและฟ้าบ้างนะคะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรมไปแจ้งความที่สภ.พระประแดง
กรณีที่ดรสุกิตภูลศรีเกษมโพสต์ภาพเหตุการณ์ในอดีตค่ะ
เป็นภาพของนายอัจฉริยะกับลูกและภรรยาไปนั่งประท้วงที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้า

อัจฉริยะบอกว่าแล้วก็ยังมีภาพเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว
ที่เขาเดินทางไปช่วยเหลือเหยื่อที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
เหยื่อคนนี้ถูกธนาคารยักยอกทรัพย์ไป
จนทางธนาคารคืนเงินให้แล้วก็เป็นข่าวดังที่สังคมรับรู้อยู่แล้ว
แต่ดรสุกิตนำไปตัดต่อ
เอาภาพสองเหตุการณ์มารวมกัน
แล้วก็โพสต์ข้อความในลักษณะที่หมินประมาท
ก็ทำให้ตัวเองนั้นเสียหาย
แล้วฟ้าเนี่ยก็เอาไปแชร์ต่อด้วยก็เลยแจ้งความเอาผิดทั้งดรสุกิจทั้งฟ้านะคะ ครับ เน่าเหมือนสุนัขข้างถนนเห็นไหมครับ เขาเขียนข้อความเนี่ย
ก็เป็นภาพทั้งหมดสองเหตุการณ์อะอ่าสองเหตุการณ์อันนี้คือเป็น
สองภาพนี้จะเป็นปีห้าห้าอันนี้เมื่อเป็นปีปีที่ปีที่แล้ว
ที่ผมสู้ไปกับแบงค์นะครับซึ่งพี่สื่อมวลชนก็ทราบอยู่แล้วทั้งสองเรื่องแหละ
ผมเชื่อว่าคนเป็นนักข่าวรุ่นนั้นต้องรู้อยู่แล้วว่า
เราต่อสู้กระบวนการยุติธรรมมาอย่างไรถูกไหม
ภาพนี้สองภาพเนี่ยจึงเป็นที่มาของชมรมช่วยเหลือกรรมไง
แล้วไม่ใช่แค่นี้นะคะ นายอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
จะไปพบอธิบดีกรมสรรพากรให้ตรวจสอบการเสียภาษีของดรสุกิตด้วย
หรือนายวิรพลสุขผลเนี่ยแล้วก็เอาเงินนี้ไปลงทุนในการบุกรุกป่าสงวนที่จังหวัดตาก
ตำรวจสพพระประแดงรับเรื่องเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้นตอนต่อไป
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ถามนายอัจฉริยะล่ะค่ะ
ในประเด็นที่ถูกดรสุกิตฟ้องเหมือนกัน
ก็บอกว่านายอัจฉริยะบอกว่าได้รับการติดต่อจากตำรวจ

แต่ก็รู้แหละว่าตัวเองถูกฟ้องจากดรสุกิตนะคะ
ส่วนคลิปเสียงค่ะอย่างที่บอกว่านับรวมกันแล้ว
ทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้ออกมาเผยแพร่
ก็คือสิบคลิปนะคะ
อัจฉริยะก็เลยเปิดภาพภาพหนึ่งให้ทีมข่าวเราดูเนี่ย
เปิดให้ดูเลยแคปหน้าจอให้ดู

เป็นภาพที่ยืนยันว่าคลิปเสียงต่างเหล่านี้

ได้มาจากพลเมืองดีจากต่างประเทศจริง
นี่เอามาให้ดูว่าได้รับคลิปมาจากไหนยังไงนะคะ
คลิปนี้เราได้มาจากยูทูปเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง

เป็นเป็นคลิปที่เราได้มาจากยูทูปที่มีคนเนี่ยเข้าไป
ก๊อปตรงนี้ออกมาได้สองร้อยยี่สิบหกคน
แล้วหนึ่งในสองร้อยยี่สิบหกคนเนี่ยก็ส่งมาให้เรา
ซึ่งเราก็ยืนยันว่าเราได้มาจากยูทูป
แล้วก็เป็นคลิปที่มีความยาวหนึ่งชั่วโมงสิบเอ็ดนาที
ไม่ใช่สี่ชั่วโมงเหมือนที่ที่
คนที่ออกมารับสารภาพว่าเป็นคนพูดนะครับไม่ใช่

ก็คือก็คือที่บอกว่าใน YouTube ก็คือพลเมืองที่จากต่างประเทศนั่นแหละถูกไหม ก็คือคือมันมีหลายคนแหละที่ที่ที่รับ ใช่

ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบหกคนที่ได้ไปคลิปตัวเต็มนะ
แต่เราได้มาเราได้มาจากคนในสองร้อยยี่สิบหกคนส่งมาให้เรา

เราก็เห็นว่าเราเองเราก็ถูกพาดพิงในทางที่เสียหาย
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองถูกพาดพิงจำนวนมาก
เราจึงนี่แหละนำมาเปิดเผยในที่สาธารณะ
ให้ประชาชนได้รับรู้ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยมีพฤติการอย่างไร
แล้วก็มีการใส่ร้ายใส่ความผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอย่างไร
แม้กระทั่งสื่อมวลชนเองก็ถูกพาดพิง
แม้กระทั่งจนกระทั่งถึงมาบอกว่าจะฟ้องสื่อมวลชนเพื่อเรียกเงินจำนวนห้าแสนแล้วมาแบ่งกัน
ฟ้องคนที่มาคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านคุณหมอ

ทั้งหมดที่มีการพูดคุยสนทนากับเขา
ซึ่งจากการที่เราตรวจสอบมาเนี่ย

ในสองในสามในคลิปเนี่ย

เนี่ยค่ะแล้วก็ถ้าลองไปดูในเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

สื่อสื่อหนึ่งที่นำเสนอข่าว

ถึงต้องมาโอ้โหอธิบายยาวแบบนี้เลย

ก็เห็นนายอัจฉริยะบอกกับทีมข่าวของเราว่า

ก็เหมือนที่นายอัชริยะบอกนะฮะว่า
จะปล่อยคลิปจนถึงแค่วันที่หก

ก็อย่างที่ท่านเห็นว่าไปแจ้งกันเรื่องอะไรนะครับ